เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังทำหน้าที่ปรุงอาหารอะไรกันอยู่นะ
วัยรุ่นวิ่งเข้ามาบอกพี่ผมขอซ่อนหน่อยนะ

ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มาตามหาตอนแรกไม่เจอ ค่ะ

กลับมาอีกทีคราวนี้มาพร้อมกับอาวุธในมือครับ
เป็นดาบสมุไรแล้วมาไล่ฟันไล่ตีกันในศูนย์กู้ภัย

เอาไว้ช่วยเหลือคนเจ็บเยอะมากดูเหตุการณ์ครับ
นี่ครับหลักฐานเป็นภาพวงจรปิดฮะ
ทุ่มสิบเอ็ดนาทีวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเมื่อวานนี้ครับ
ผู้เสียหายคือวัยรุ่นวิ่งมาซ่อนตัวนะ
นี่คือศูนย์กู้ภัยพรมวิหารที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

และสังเกตนะฮะในมือเขามีอาวุธคล้ายกับ
เหมือนจะเป็นปืนหรือเปล่าสีดำนั่นน่ะ
แล้วก็มีอาวุธยาวเหมือนดาบสมุไรด้วย

โดนต่อยเสร็จปั๊บนี่คนนี้มาพร้อมกับ

แล้วมีจังหวะที่เงื้อฟันเนี่ยฉับลงไปแบบนี้ฮะ

ขี่พากันเข้ามาที่ศูนย์กู้ภัยแห่งนี้

ตรงจุดนั้นก็จะมีข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือ

เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเขาจะได้เอาอุปกรณ์เหล่านี้ไปช่วยคนไงครับ
รถฉุกเฉินรถพยาบาลนี่วิ่งเข้ามา

เก็บของสำหรับช่วยชีวิตคนที่เขาเกิดเหตุฉุกเฉินบาดเจ็บไข้ได้ป่วยฮะ
ซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นแล้วพอโดนไล่ตีไล่ฟัน
ตอนแรกไปซ่อนตัวนะนึกว่าจะรอดแต่ไม่รอดครับ
ตามอีกครับตามไปใช้อาวุธเนี่ยเหมือนกับดาบสมุไร
ไล่ฟันโดนเข้าไปที่กลางหลังครับ
นี่ภาพมุมนี้ฮะ บริเวณลานจอดรถ
วงจรปิดจับภาพผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์
จอดหน้าศูนย์กู้ภัยก่อนจะเกิดเรื่อง

แล้วเขาลงจากรถมาถามหา
เออมีคนมาซ่อนแถวนี้ไหมครับพี่
ตอนนั้นเนี่ยในมือเหมือนกำปืนติดมาด้วย

ซ้อนท้ายขี่มอเตอร์ไซค์ขับออกไป

วนกลับมาแล้วก็มาเกิดเรื่องตามที่เห็น
วันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ศูนย์กู้ภัยพรหมวิหาร
จุดที่เกิดเรื่องครับ คุณดูครับ

ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างดูชิ้นส่วนนี่พัดลม พังหมดเลย
หลุดลงมาข้าวของเละเทะไปหมดครับ
พัดลมประตูห้องน้ำคือถูกฟันถูกทุบจนแตก

เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าตอนนั้นกำลังทำอาหารกันอยู่

ผมโดนไล่ยิงมาสักพักหนึ่ง

พี่เห็นไหมมีใครมาซ่อนตัวที่นี่หรือเปล่า

สงสัยฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรือเปล่าคะ

เป็นศูนย์ในการช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนไง
แล้วอุปกรณ์ที่มันพังมันเสียหาย
ถ้าเกิดว่าสมมุตินะมีใครจะเป็นจะตายขึ้นมา

ก็เพราะว่าเนี่ยคุณมาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ห้ามแล้วก็ไม่หยุดแจ้งความครับ

รู้ตัวเร็วมากครับอยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดี
ส่วนผู้เสียหายก็คือฝั่งของคนเจ็บ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
วันนี้ครับตำรวจก็ไปเจอกับผู้บาดเจ็บ
ชื่อว่าในเอกวรพลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
โดนฟันเข้าไปที่หลังแขนซ้าย
หลังแขนซ้ายโดนฟันต้องเย็บห้าเข็ม
แล้วมีรอยแดงบริเวณหลังอีกหลายแผลนะครับ

คนที่บาดเจ็บโดนฟันเนี่ยเขาบอกว่า ยี่สิบสี่ ธันวาครับ
เขาพาแฟนสาวไปเที่ยวงานฤดูหนาวประจำปีที่แม่สาย
แล้วไปเจอกับนายอาชา หรือตีครับอืม

สาเหตุเพราะว่าห่วงน้องพลอยนี่นะฮะ

หลังจากชกต่อยกันเสร็จก็แยกย้ายเอาต่างคนต่างอยู่แล้วนะ
ไม่ได้มีการไปแจ้งความแต่อย่างใด
มกราคมครับในตีหรืออาชาเนี่ยติดต่อมาบอกว่า

หลังจากที่ต่อยกันครั้งที่แล้วเรื่องผู้หญิง

ปั๊มแห่งนี้เขาบอกว่านัดกันที่ปตทสาขา

ไปถึงก็เจอในตีหรือนายอาฉาจริง
แต่มากับพวก ห้าถึงหก คน

ยกปืนขึ้นมาจ่อที่กลุ่มของคนเจ็บเลยครับ

เขาก็เลยต้องรีบขี่รถหนีออกมาจากปั๊มทันที

คนเจ็บบอกว่าฝั่งนู้นเขาตามต่อครับ

ผ่านหน้าศูนย์กู้ภัยมูลนิธิ

เลยขอเข้าไปขอความช่วยเหลือ

จนเขาล้มแล้วใช้มีดฟันเข้ามา

บริเวณจุดที่เย็บไปห้าเข็มนั่นแหละครับ

ตำรวจชุดสืบโรงพักแม่สายครับ
รวบรวมหลักฐานจับกลุ่มนายอาชาครับ

บ้านผาหมีในพื้นที่แม่สาย

นี่นะฮะความยาวทั้งหมดรวมด้าม

เล่มนี้ครับ แล้วเห็นไหมฮะมีปืนลูกโม่ด้วย ปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกครับนี่คือของกลาง จาก
นั้นคนที่ร่วมก่อเหตุชื่อว่าปลื้ม นายปลื้มปิติ

นี่ฮะ แจ้งข้อหาครับทั้งสองคน

และความผิดตามพรบออาวุธปืนนะครับ

และการขยายผลเขายอมรับ

นำมาสู่ความเสียหายของศูนย์ช่วยเหลือ
คนเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นจะตาย

เพราะปมเรื่องของผู้หญิงฮะ

จากการต่อยกันเมื่อตอนก่อนคริสต์มัส

สุดท้ายลามมาจนข้ามปีเนี่ยฮะ

ปีใหม่นี้ต้องชดใช้กรรมในคุกครับ

เป็นเปลี่ยนปรับตัวหรืออะไรก็ได้นะคะ